ดูข่าวนี้ ผมเป็นคนทำกับข้าว
แต่ว่าไม่ได้ซื้อน้ำมันปาล์มนานแล้ว
เพราะว่าซื้อไอ้ขวดสองลิตรไว้มันใช้ไม่รู้ป่านนี้ใกล้หมดหรือยัง

ตอนนี้นะฮะไอ้ขวดปกตินะ

จะแตะเจ็ดสิบบาทแล้วคุณผู้ชม
นะฮะมันมีผลสืบเนื่องจากปัจจัยต่างประเทศด้วยคืออินโดนีเซียเนี่ย
อินโดนีเซียเขาเป็นประเทศที่ส่งออกน้ำมันปาล์มรายใหญ่ของโลก
โอ้โหคราวนี้สิครับคุณผู้ชมฮะ
มาดูในประเทศไทยครับบริษัทผู้ผลิตน้ำมันปาล์มเปิดเผยบอกว่าจากการ
ขาดแคลนวัตถุดิบน้ำมันพืชทั้งน้ำมันปาล์มและน้ำมันถั่วเหลืองด้วยนะ
ทำให้หลายธุรกิจต้องที่ต้องใช้น้ำมันปาล์มตอนนี้ออเดอร์ละสต๊อกกันละนะฮะ
สั่งเพิ่มมากขึ้นส่งผลให้ราคาน้ำมันปลามันเพิ่มขึ้นครับ
ปัจจุบันราคาน้ำมันปาล์มขวดเนี่ยนะอยู่ที่ หกสิบห้าถึงหกสิบหก บาทต่อขวด
ส่วนน้ำมันปี๊บขนาด สิบแปด ลิตรเนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาท
แต่ดูแนวโน้มแล้วนะน้ำมันปาล์มขวดเนี่ยมันน่าจะเกินเจ็ดสิบบาทต่อขวดครับคุณผู้ชมฮะ
เนี่ยขวดที่เราใช้กันที่บ้านเนี่ยนะฮะส่วนน้ำมันปี๊บเนี่ยน่าจะเกินพันสามแน่นอน โอ้โห
โอ้โห ไม่ไม่พี่ใช้แบบไอ้ขวดสองลิตร ขวดสองลิตรนพี่เบิร์ดใช้แบบปี๊บเหรอ อ๋อ
ส่วนเดือนพฤศจิกายนนะครับเดือนพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ราคาน้ำมันปาล์มอยู่ที่ขวดละ ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบห้า บาท
มาเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ หกสิบสองถึงหกสิบหก บาท
ก็คือตอนนี้ตอนนี้นะและที่ได้รับผลกระทบจากราคาน้ำมันปาล์มไปเต็มคืออะไรอะ
อาหารพวกที่ทอดอะแล้วที่ทอดดังตอนนี้อะไรอะ
ลูกชิ้นยืนกิน ลูกชิ้นยืนกินโด่งดังของบุรีรัมย์ตอนนี้อั้นไม่อยู่แล้ว
ขอปรับราคาเพิ่มเพราะว่าต้นทุนมันเพิ่มนะฮะ
นางสวัสดิ์คะเหลารำนะครับท่านเป็นเจ้าของร้านลูกชิ้นป้าหวอ
ทำให้ต้นทุนสูงต้องขอแล้วนะลิซ่านะ
ที่ลิซ่าบอกไม่ให้ขึ้นไม่ขึ้นราคาลูกชิ้น
ตอนนี้ป้าไม่ไหวจริงพักพวกป้าก็ไม่ไหวจริงนะ
คือราคาลูกชิ้นยืนกินราคาใหม่จะปรับเป็นหกไม้ยี่สิบครับ
จากเดิมเนี่ยไม้ละสามบาทเจ็ดไม้ยี่สิบเท่ากับว่าราคาใหม่ลูกชิ้นหายไปไม้หนึ่งอะ
คือ ยี่สิบ บาทจากเดิมได้เจ็ดไม้ก็เหลือหกไม้แทน
ใช่นะครับแต่แม่ค้ายืนยันว่าแม้ว่ามันจะหายไปหนึ่งไม้
แต่รสชาติยังอร่อยเด็ดเหมือนเดิมลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ครับ เฮ้ย ถอน หายใจ เฮือกใหญ่เลยอะ ไม่คือเอาไงดีอะพวกเรา โอ้โห ถอนหายใจ ดังเฮือก จะพูดอะไรพี่รู้นะ
ของแพงทั้งแผ่นดิน มาม่าก็แพงขึ้น
ตอนนี้อะไรเอาเข้าปากแพงหมด ที่เอาเข้าปากแพงหมด อืม เออ ของแพงแต่ค่าแรงถูก คุณผู้ชมเอาไงกันดีคะเอาไงกันดี อยากจะบอกรัฐบาลว่าแผ่นดิน
ไหวแต่พวกเราไม่ไหวค่ะ เมื่อเช้าราคาน้ำมันเบนซิน ใครใช้บ้างยกมือขึ้น ใช้กันทุกคนแหละค่ะ อืม อ๋อ โอ้ใช้เลยฮะ เข้าใจแล้ว มิน่าผมน้ำมันแดงเมื่อเย็นเลี้ยว เข้าปั๊มไม่ทำไมทำไมรถเยอะวะวันนี้อ๋อวันเช้านี้น้ำมันขึ้น อ๋อ ได้เติมไหม เออ ตีห้าที่ผ่านมา ใช่
รอดไปเรานัทพงศ์รอดไปหนึ่ง พี่เบิร์ตรอดแล้วหนึ่ง
คุณผู้ชมรอดไหมคะเมื่อวานได้ไปเติมไหมคะ
เมื่อวานนี้โอ้โหพี่เบิร์ตรายงานไปแล้วว่า
เบนซินปรับขึ้นทุกประเภทเลยนะคะแปดสิบสตางค์ต่อลิตร
คุณผู้ชมเชิญจะโลนใจหน้าจอเลยค่ะ โอ้เดี๋ยวนะ
ขึ้นเกือบบาทนะ ขึ้นเกือบบาท พี่ปุ้ยมองในแง่ดีดีเซลยังไม่สามสิบ
รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวได้อีกกี่วันอีกกี่วัน
อีกไม่กี่ วันแล้วหนึ่งพฤษภาสอง วัน เดือนหน้าแล้วครับ
ปรับขึ้นนะคะนี่หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเลยนะคะ
หนึ่งพฤษภาดีเซล สามสิบสอง บาท ประชาชนอ่วมหนัก อืม
คุณผู้ชมดูราคาล่าสุดของราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินหน้าจอเลยนะคะ
อย่าให้พูดเดี๋ยวจี้ใจดำคุณผู้ชมนะฮะ อืม
ดอมเพิ่งบอกใช่ไหมยี่สิบเจ็ดเนี่ยเพิ่งปรับลงไปแปดสิบสตางค์ต่อลิตร
นี่คืนมาแล้วคืนมาหมดเลย ขึ้น มาแปดสิบ สตางค์ เออ ขึ้นลงสุดขั้ว
หนักกว่าไบโพล่าอีกนะเนี่ยราคาน้ำมันเนี่ย
คือถ้าเกิดว่าไปดูหลังสงกรานที่ผ่านมามันปรับขึ้นปรับลงสวิงอยู่แบบนี้
แต่ สรุปเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยเอานับจากหลังสงกรานนะคะ
ส่วนต่างเนี่ยปรับขึ้นนะปรับขึ้นไปหนึ่งบาท
กับอีกสี่สิบสตางค์ต่อลิตรในกลุ่มเบนซิน
โอ้โหคุณผู้ชมไหวไหมพวกเราเอาไงดี
ทีนี้อยากจะบอกอีกหนึ่งเรื่องให้คุณผู้ชมเตรียมใจกันไว้ล่วงหน้าเลย
สำหรับใครที่ใช้เรือโดยสาร ล่าสุดค่ะ ครับ
ผู้ประกอบการเรือคลองแสนแสบนะคะคุณชวลิตเมฆยประพาส
กรรมการผู้จัดการบริษัทครอบครัวขนส่ง สองพันสอง จำกัด
ผู้ให้บริการเดินเรือคลองแสนแสบบอกว่า ฟังช้าๆและชัดๆนะคะ
หากรัฐบาลประกาศยกเลิกตรึงราคาน้ำมันดีเซลที่ลิตรละสามบาท
ตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมนี้เป็นต้นไปแล้วก็ปล่อยให้ลอยตัว
ทางผู้ประกอบการเรือคลองแสนแสบจะปรับขึ้นราคาการให้บริการเรือคลองแสนแสบ อีกระยะ
อีกระยะละหนึ่งบาท ตามระยะทางจริง
จากเดิม เก้าถึงสิบเก้า บาท ปรับขึ้นเป็น สิบถึงยี่สิบ บาท เพราะอะไรคะ
เราเข้าใจแหละเพราะเขาก็แบกรับต้นทุนไม่ไหวเช่นเดียวกัน
ครับ โอ้ประชาชนสิ ใครเดือดร้อนล่ะคะ ประชาชนตาดำดำนี่แหละค่ะ
อืม โอ้โหนี่อาจจะเป็นยุคที่เริ่มมีคนหันมาใช้รถพลังงานไฟฟ้าเยอะขึ้นเยอะเลยนะ
ถ้าราคาน้ำมันเป็นแบบนี้นะฮะ อีวี ค่ะ